ต้องตามกันต่อนะฮะกรณีของเสียปอนักธุรกิจเมืองอุดรธานี
จำได้ไหมฮะตำรวจไปบุกบ้านเขานะ
เพราะว่ามีการร้องเรียนออกมาว่ามีเด็กผู้หญิงเข้าออกบ้านหลังนี้
เด็กอายุยังน้อยอยู่เลยสิบสี่สิบห้านะครับ
แล้วก็มีบางคนถูกหลอกถ่ายคลิปแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ภายในบ้าน
ตำรวจไปบุกนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเนี่ยภาพเหตุการณ์นะครับ
ก็ไปพบเสียปอเสียปอเนี่ยก็อยู่ในบ้านนะครับ
บ้านที่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานี
ไปตรวจสอบนะพบห้องนอนเสียปอ
แม่ทำอย่างกับเป็นสตูดิโอในการถ่ายภาพ
แล้วไปพบเด็กหญิงอายุสิบสี่สิบห้าอยู่ในห้อง
แต่เด็กหญิงปฏิเสธบอกว่าไม่มีอะไรกับเสียปอเนี่ยนะครับ
คดีนี้เราก็ติดตามกันต่อเนื่อง
แล้วก็เสียปอก็ถูกนำตัวไปควบคุมไปสอบปากคำ
และเสียปอยังปฏิเสธหนักแน่นว่าไม่เคยล่วงละเมิดเด็ก
แล้วเมื่อวานนี้ไปพบคลิปวีดีโอ
เสียปอมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวนะคุณนะ
ซึ่งคลิปมีความยาวประมาณ สามสิบ นาที
ตอนนี้นะฮะได้ส่งโน้ตบุ๊กสามเครื่องของเสียปอ
ให้กองพิสูจน์หลักฐานไปกู้ข้อมูล
เสียปอเขาบอกว่าเขาถ่ายแหละถ่ายเล่น
สมัครใจให้ถ่ายลบภาพทุกครั้ง
หลังจากถ่ายภาพให้บรรดาเด็กสาวแล้ว
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องกู้ข้อมูลที่ถูกลบไปก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็เร่งตรวจสอบว่าหญิงสาวที่อยู่ในคลิป
ที่มีเพศสัมพันธ์กับเสียปอเป็นใคร
แล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่องของอายุด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจในเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาเสียปอ
ครอบครองสื่อลามกอนาจารย์และพรากผู้เยาว์
และข้อหาครอบครองอาวุธปืน
เพราะว่าตรวจค้นพบอาวุธปืนหนึ่งกระบอกภายในบ้าน
แต่จะแจ้งข้อหาล่วงละเมิดเด็กหรือไม่
อันนี้ต้องรอหลักฐานให้มันมัดซะก่อน
ถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้นะครับ
ทีนี้ฮะแอดมินเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วย
ซึ่งเป็นผู้เปิดโปรงพฤติกรรมของเสียปอนะครับ
เมื่อวานนี้เดินทางไปที่สพ.
ไปพร้อมกับพ่อของหนึ่งในเยาวชนหญิง
ที่เคยไปถ่ายภาพกับเสียปอที่บ้านพักของเสียปอ
โดยนำ เอกสารมายื่น คัดค้าน การประกันตัวเสียปอนะ ก็กลัวที่จะ
เฮียเปี๊ยกบอ กว่า ทราบ เรื่องจาก ตำรวจ ผู้ต้องหา เนี่ยถ้าเกิดว่าได้รับการประกันตัวไป เนี่ย
ว่ามีเยาวชนหญิงหลายคนถูกเสียปอล่อลวงไปถ่ายภาพอนาจารย์
กับเงินประมาณแค่หกร้อยบาท
และเสียปอเป็นคนมีฐานะกว้างขวางในสังคม

เกรงว่าหากได้รับการประ กันตัว จะ ยุ่งเหยิงกับคดี และอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ ไม่รู้ว่าภาพ

และที่สำคัญที่สุดคือพ่อของเด็กหญิงเนี่ยกลัวฮะ
เพราะว่า ลูกสาว ถูกถ่ายคลิปลับ ไว้แล้ว จะอยู่ใน คอมพิวเตอร์ หรือจะอยู่ในโ
ถูกถ่ายภาพลับไว้แล้วเพราะลูกสาวบอก
กลัวว่าเสียปอจะปล่อยคลิปปล่อยภาพลับ
ของลูกสาวและของเด็กหลุดไปในโซเชียล
เฮียเปี๊ยกก็กลัวพ่อของเด็กก็กลัว
อันนี้เป็นกรณีของเสียปอ
นะถามว่าเมื่อวานถูกควบคุมตัวอยู่ที่
เมื่อวานมีหญิงสาวคนหนึ่ง

ธานีมาขอเยี่ยมเสียปอคุณ
ถือเข้ากล่องมาจะเอามาฝากเสียปอ
เจ้าหน้าที่ห้องควบคุมก็ให้เข้าไปเยี่ยมประมาณสิบนาที
จากนั้นหญิงสาวและกลุ่มก็เดินออกไปร้านสะดวกซื้อหน้าโรงพักนะ

ขนมปังกล้วยหอมแล้วก็น้ำมาให้เสียปออีกรอบหนึ่ง
หลังจากเยี่ยมเสียปอเสร็จนักข่าวก็คุยกับหญิงสาวคนนี้วัยสิบ

หญิงสาวบอกในฐานะคนรู้จัก
รู้จักเสียปอมาเมื่อสามปีก่อน
เคยไปบ้านเสียพอเห็นข่าวรู้สึกเป็นห่วงสงสาร
ก็เลยซื้อข้าวมาเยี่ยมแล้วก็สอบถามว่าต้องการอะไรอีก
ก็เลยไปซื้อขนมปังซื้อน้ำขนมขบเคี้ยวกล้วยหอมมาให้
แล้วก็ถามเสียว่าด้วยความเป็นห่วงนะ
อาบน้ำอาบท่ายังไง อยู่ได้ ไหมเนี่ยคิดบ่ว่าเราสิเป็น พระเอกที่

สภาพจิตใจยังดีและก็ไม่มีท่าทีเครียดนะฮะ

เพราะว่าบ้านถูกปิดเงียบสนิทแล้วครับ
เพียงรถจักรยานยนต์หลายคันจอดอยู่ในบ้านนะฮะ

เพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่าอยู่ในชุมชนแห่งนี้มา สองสาม ปี
ไม่เคยเจอเสียปอออกมาพบปะเพื่อนบ้านเลย
แต่มักจะเห็นเด็กหญิงนะคุณ

แวะเวียนมาหาเสียปอเป็นประจำแทบทุกวัน เขาบอก
ก็มากลางคืนก็มามาวันละประมาณ สองสาม ครั้ง เพื่อนบ้านหลายคนบอกตรงกันคุณ เด็กหญิงตัวน้อยนิดเดียวอายุ สิบสี่ สิบห้า เอง เออแต่เพื่อนบ้านก็มาโอ้โหพอรู้ข่าวแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกัน ค่ะ อืม เป็น ที่มาเที่ยวแวะพักอะไรเงี้ย ค่ะ
ล่าสุดตำรวจและสหวิชาชีพได้นำเด็กเยาวชนหญิง
ผู้เสียหายจำนวนหกคนมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ขยายผลว่าถูกกระทำอนาจารย์และล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
ก่อนจะรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับเสียปอต่อไป
อย่างที่บอกไปว่า ข้อหา ล่วงละเมิดเด็ก เมื่อหลับเสียกลาง
ก็ต้องตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดก่อนนะฮะ